ซึ่งอันดับสามเนี่ยดิฉันโดนใจดิฉันมากคุณ

ไปทำ พอเราไปทำทำไมไม่ชอบ

พี่จีบหนูเนี่ยหน้าตาหนูก็เป็นอย่างนี้หนูดีโอเค

แล้วเอาออกเลยไม่ทิ้งนะ อะเห็นไหม ก็ไม่แน่ เออก็ไม่แน่นี่ผู้หญิงบางคนนะ
ถึงขั้นยังไงรู้ป่ะแพทแอบโกหก
สามีแอบโกหกคุณแฟนว่าฉันจะไปค้างบ้านเพื่อนเพื่อนป่วย เพื่อน โอ้คุย เออแล้วคุย ยังไง คุยกับหมอ เลย
แอบไปทำ ที่รักอ่ามีงานต่างจังหวัดเลยเอาเหรอ

เพื่อนร่วมห้องไม่ได้เพื่อนโป๊ะ
เธอก็เดินออกมาจากเพื่อนแป๊บนึงขอดูหน้าหน่อย

เอาแต่ถ้าสมมุติว่ารู้มาว่าทำปุ๊บเนี่ย

เธอไปทำอย่างนี้ฉันไม่ชอบแล้วเธอโกหกฉันด้วย

แล้วคุณเราทำมาอย่างเงี้ยตอนเนี่ยพอฉันบีบเนี่ย

แต่เวลาฉันบีบลงไปฉันไม่ได้รู้สึกถึงเนื้อนม
ฉันรู้สึกถึงมันมีก้อนอะไรก็ไม่รู้แข็งๆอยู่บนนั้น
แล้วแบบ feel ของเรามันก็ไม่ดีอะที่รั
เดี๋ยวไปเอาออกให้แล้วเหลือแต่โอเคไหม นั่นแหละ หรอ

อะมีมีพูดเลยเรื่องนี้ช่วยอะไรใครไม่ได้เลย

ใช่ คุณก็จะได้เมียใหม่ตลอดเวลา

ว่ากูจะไปทำจมูกเพิ่มตรงนี้กับตรงนี้แล้วเอออย่างนี้ไม่ใช่

ตื่นมาเช้าวันหนึ่งอุ๊ยเมียใหม่อีกแล้ว
ตื่นมาพรุ่งนี้อุ๊ยนม อุ้ยเมีย แล้วอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหม่ทุกวันเลย

คุณก็ดูว่ามันเป็นการสร้างสีสันในชีวิตคุณไง

เอาแบบนี้เอาตามนี้นะคุณผู้ชายตามนี้เออ

อันนี้เห็นด้วยแต่งตัวโป๊ได้
บ้างแต่ต้องมีกาลเทศะของงาน
ไม่ใช่ฉันห่วงเธอฉันอยากเก็บของเธอเอาไว้ให้ฉันดูคนเดียว
ฉัน แต่งตัวโป๊อย่างนี้มาตั้งแต่แรกยว
คุณลองเปลี่ยนดูสิบางทีการที่คุณใส่เสื้อมิดชิดอย่างเงี้ย

มันก็มีมันก็มีวันที่ฉันแต่งมิดชิด
แล้วมันก็ต้องมีวันที่ฉันเซ็กซี่
พ่อแม่ผมอะเวลาเขาเห็นแล้วเขาไม่ชอบ

บ่น ที่ผม ที่ ไปกับพ่อแม่เราไต่ยาวตลอด
แต่เวลาเธอลง ไอ จี อะพ่อแม่เราก็เริ่มเล่น ไอ จีเป็น แล้ว ให้พ่อแม่เธอ เลิกตาม ไอ จี เราได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบล็อกพ่อแม่
เธอ เออ อะ งั้นมาที่อันดับหนึ่ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ
คือผู้ชายมักจะห้ามผู้หญิง ซี เอฟ เสื้อผ้า

เหตุผลของเขาก็คือ หนึ่ง ห้องรก
ตู้เสื้อผ้าของเราไปกินตู้เสื้อผ้าเขา
แล้วเราก็ใส่แต่ชุดพูดแต่คำว่าไม่มีอะไรใส่ไม่มีอะไรใส่

เขาไม่โอเคตรงไหนเราใช้เงินเขาใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงบางคนใช้เงินผู้ชาย

คือแพทถึงต้องถามก่อนว่าคำว่าไม่ไอ้หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่บอกว่า หก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

แม่ของขึ้นว่ะเพราะแม่ ซีเอฟ ทุกวัน หนึ่งทุกวัน

ใช้คำว่าอย่าใช้ทุกวันเลยขับสำหรับแพททุกวันน้อยไป ทุก เอ่อทุก วินาทีเลยถ้าใช้เงินเขาอันนี้เราก็ต้องมานั่งคิดทุกวินาทีอะใช้ คำว่านี้ ไปเลย
นะถูกป่ะอะแต่ ถ้าใช้เงินเราเอง อะ แล้วของมันมีแต่ไร้สาระ มันมีแต่ เสื้อมี แต่อะไร ถ้าใช้เงินเราเองแพทเชื่อว่า อาจจะแค่บ่นเบา
บ่นเบาคือ โอ้เอาอีกแล้วเหรอ เออ
เวลาผมหาของผมก็หาของไม่เจอแทนที่ผมจะเก็บของเป็นระเบียบ อะไรอย่างนั้น

บางทีอะบางบ้านอะ ด้วยความเป็นแม่บ้าน แล้วหน้าที่หลักๆก็คือดูแลลูก อะ
ดูแลลูก ถูกไหมแล้วสามีเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน

แต่ว่าบางทีผู้ชายก็ต้องเข้าใจนะ ผู้ชายที่ทำงานกับผู้
ที่เลี้ยงลูกแล้วอยู่บ้าน บางที การ ซี เอฟ เสื้อผ้าหรือการได้แต่งตัวอะไรเงี้ยมันเป็นการผ่อนคลายความเครียดอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เออ อยากให้ผู้ ชายเข้าใจ อืม นี่ไงอยาก ให้ผู้ชายเข้าใจแ ทนที่จะบ่นคือแพทคิดว่านะคนที่บ่นส่วนใหญ่อะคือน่าจะกระเป๋าเดียวกัน
แต่ถ้าเป็นสายอย่างเรา อะที่เราจ่ายเองอะเขา ไม่รู้อยู่แล้วอืมไม่ค่อย
เพราะเราแทบจะไม่ได้บอกเขาเขาจะรู้อีกทีคือ
New call มาแล้วจ้า นางก็จะแบบ เฮ้ย เข็มขัดอะไรไม่เคยเห็นเลย เออ
เราก็จะ เพิ่งซื้อไงอะแต่เขา ก็จะไม่ได้อะไรเพราะเขาไม่ได้จ่ายเออ เออ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ หาตรงกลางที่ร่วมกันและชีวิตมันก็จะมีความสุขค่ะ ค่ะ